ค่ะมาดูต่อกันที่บ้านนี้กันหน่อยค่ะพี่แจ๊สพี่แจงค่ะ
พี่แจ๊ดเนี่ยอยู่ ติดโควิดอยู่ อยู่ที่โรงพยาบาลหลายคนทราบกันนะคะติดโควิด รักษาตัวอยู่
ส่วนคุณแจงภรรยาเนี่ยก็ส่งกำลังใจกันเรื่อยเลยรวมไปถึงเรื่องของการทำบุญครั้งนี้
บอกว่าขอเป็นบุญใหญ่เลยตั้งใจจะทำให้นะคะบริจาคเงินกันไปเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ

นี่แหละค่ะคือสลิปการโอนเงินที่คุณแจงภรรยาของคุณแจ๊สชวนชื่นนะคะโพสต์เอาไว้
บอกว่าเป็นการบริจาคให้กับบรรดาโรงพยาบาลต่างเลย
ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลจุฬาราชวิถีสิริราชมูลนิธิรามาธิบดีและกองทุนอาทรประชานาศ
ที่ละสี่หมื่นบาทค่ะคุณผู้ชมรวมแล้วก็สองแสนนะคะ
ซึ่งคุณแจงเนี่ยเขียนข้อความเอาไว้บอกว่าสวัสดีวันปีใหม่ไทยแจงกับแจ๊สและครอบครัว
ขอร่วมบริจาคทรัพย์เพื่อโรงพยาบาลต่างที่สู้กับโควิดอยู่นะตอนนี้นะคะ
ถึงจะเป็นยอดที่ไม่ได้เยอะแต่เอาจริงเยอะนะเยอะแล้วนะคะ
พี่แจงบอกว่าเข้าใจถึงความยากลำบากขอให้ทุกคนร่วมอนุโมทนาสาธุไปด้วยกัน
จะผ่านมันไปให้ได้ค่ะคือโพสต์ดังกล่าวก็มีเพื่อนศิลปินดาราแล้วก็แฟนคลับเข้ามาร่วมอนุโมทนาสาธุกันเยอะเลย
พร้อมกับขอให้ผลบุญนี้ค่ะส่งผลให้ครอบครัวของเธอรอดปลอดภัย
รวมไปถึงตัวคุณแจ๊สที่กำลังรักษาโควิดอยู่ในโรงพยาบาลให้หายป่วยไวด้วยค่ะ
คุณผู้ชมค่ะ ฟังเรื่องบุญแล้วก็ชื่นใจอยู่เหมือนกันนะอยากจะอุ่นใจให้ฟังเรื่องนี้กันต่อ
แม่บุ๋มแม่บุ๋มค่ะแม่บุ๋มเขามีคาถาป้องกันโควิดส่งมาฝากเลยคุณผู้ชมนี้นะคะ
อะเดี๋ยวพนมมือแล้วทำตามแล้วพูดนะพูดนะ
สเตอโลนีอัตโฮมิ สเตอโลนีอัตโฮมิ
คุ้นไหมบทนี้คุ้นไหมได้แต่ใดมาคุณผู้ชมเดี๋ยวพาไปดูแบบเต็มเลยดูซิเอามาจากวัดไหนเนี่ยคาถานี้นะ

ไม่แต่พี่บุ๋มเขาอยู่กับแฟน
แยกกันอยู่ดูแลตัวเอง

ค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวพักกันสักครู่ค่ะ